พยายามจะเร่งเกมแล้วครับนักรบดำ
ทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาแต่นี่ครับความเก๋าของเก่งกาจ
เหลือบมองทีมงานแล้วครับเก่งกาจ
เดินหน้าลุยต่อครับนี่นะครับ จังหวะรับ
หัวใจจะวายครับกองเชียร์ของธนาเก่งกาด
ทิ้งมาเลยครับหมัดขวาของทางด้านนักรบดำ

วางแข้งอีกทีแม่เสียหลักล้มครับ
ล้มไปเองเลยครับหมดยกสุดท้ายแล้วครับ
คู่เอกนำรายการครับระหว่างทางด้านเก่งกาจสอลุงวิไล
กับนักรบดำอภิชาติมวยไทย
ดาร์บี้แมทเมืองบุรีลำครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัม

พยายามจะฮุกซ้ายลำตัวแล้วสลับขึ้นไปหน้า
แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาซ้ำเข้ามาอีกทีครับ

เกือบไปแล้วครับ
จังหวะโผล่เข้ากอดเจอนักรบดำบวกคืน
ค่ายมวยสอรุ่งวิไลที่มาเชียร์เก่งกาดนะครับ